เรื่องที่คุณผู้ชมกำลังให้ความสนใจ
กรณีลูกชายนายตำรวจนะคะตำแหน่งรองภูมิคับการ
ถูกกล่าวหาว่าข่มขืนเด็กอายุสิบเจ็ดปี
ตอนนี้เตรียมเข้ามอบตัวนะคะ
ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดบอกว่า
หลักฐานที่มีอยู่เพียงพอที่จะแจ้งเอาผิดได้นะคะ
แล้วก็ยืนยันงานนี้ไม่มีการช่วยเหลือค่ะ
หลังจากเมื่อวานนี้รายการของเราค่ะได้นำเสนอเรื่องของนักเรียนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีคนหนึ่ง
เป็นลูกสาวของนายตำรวจยศร้อยตำรวจตรี
แล้วเธอก็ถูกชายอายุยี่สิบเจ็ดปีที่อ้างว่าเป็นลูกของนายตำรวจใหญ่

รู้จักกับน้องเนี่ยผ่านทางโซเชียลประมาณสองเดือน
แล้วอ้างว่าจะชวนไปถ่ายแบบ
หลังจากนั้นล่อลวงไปกระทำอนาจารย์และข่มขืนที่โรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง
นี่เป็นคลิปที่กล้องวงจรปิดนะคะที่ทางโรงแรมเขานำมามอบให้
นี่เป็นย่านบางกรวยนนทบุรี
แล้วก็ให้เงินน้องไปห้าร้อยบาทปิดปาก
เป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
น้องเนี่ยเอาเรื่องไปเล่าให้คุณพ่อฟัง
เมื่อวานนี้ก็เลยไปแจ้งความที่สนตลิ่งชันอย่างที่เป็นข่าวนะคะ
พนักงานสอบสวนทำหนังสือส่งไปตรวจร่างกายที่วชิระพยาบาล
แล้วเบื้องต้นพบร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศจริงค่ะ
พลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดบอกเลยบอกว่า
ขณะนี้ผู้ถูกกล่าวหามีการประสานติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วนะคะ
แต่ว่ายังไม่ระบุวันเวลาที่จะเข้าพบ
พยานหลักฐานก็กำลังรวบรวมอยู่
ซึ่งจากหลักฐานที่มีอยู่ตอนนี้ก็เพียงพอ
เหลือแค่การสอบปากคำอย่างละเอียดพร้อมสหวิชาชีพเท่านั้นนะคะ
ถ้าเป็นไปตามนี้เบื้องต้นก็จะเข้าข่ายความผิดในข้อหาพรากผู้เยาว์และกระทำอนาจาร
ข่มขืนเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
แล้วท่านก็ยืนยันบอกว่าจะไม่มีการช่วยเหลือ
แม้ว่าผู้ถูกกล่าวหาจะเป็นลูกของใครก็ตามค่ะ
พร้อมที่จะเข้ามอบตัวไหม พร้อมพร้อมนะครับก็คือตอนนี้ได้มีการประสานส่วนหนึ่งแล้ว
แล้วในส่วนของชุดสืบก็ได้มีการ ติดตามอยู่แล้วนะครับ
รอว่าเดี๋ยวเรา สอบสวนรวบรวมหลักฐานให้เรียบร้อย
แล้วเราก็จะเรียกมาเพื่อแจ้งข้อหานะครับ
แต่ถ้าไม่ถ้ามีพฤติการหลบหนีเราก็ขอหมายจับ
เนี่ยค่ะก็เดี๋ยวมีการประสานเข้ามอบตัวเมื่อไหร่
ผู้สื่อข่าวก็ตามเรื่องนี้อยู่นะคะ